มีผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งถูกลอบยิงจนเสียชีวิตตำรวจตามจับมือปืนได้มือปืนบอกว่า
ผมถูกว่าจ้างมาจากอดีตผู้ใหญ่บ้านอืมซึ่งพอเราไปถามอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนั้นอะ
เขาไม่ได้บอกนะว่าเขาจ้างวานฆ่าแต่เขาบอกว่าเขาไม่พอใจผู้ตาย
เพราะดังแล้วแยกวงแม้พอผมเกษียณจากการเป็นผู้ใหญ่บ้านปุ๊บตีตัวออกห่างเลยนะ
โอ้โหรุนแรงจริงจริงกลางดึกวันที่สิบหกกรกฎาคมนะคะ
ในสรรขันชัยภูมิวัยสี่สิบสองปีค่ะถูกคนร้ายบุกยิงเสียชีวิตอยู่หน้าห้องพักคนงาน
โรงงานเหล็กในอำเภอเมืองชายภูมิกล้องวงจรปิดร้านอาหารใกล้เคียงเนี่ย
จับภาพไม่ได้แต่ได้ยินเสียงนะคะเป็นเสียงปืนดังขึ้นสองนัดตอนสามทุ่มสองนาที
คนในร้านก็ตกใจเดินออกไปดูรอบร้านว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นแต่สุดท้ายก็ไม่เห็นอะไร

หนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจทำงานไวมาก
จับมือปืนได้นะคะก็คือ

เขาบอกว่าเขาได้รับการว่าจ้างมาจากอดีตผู้ใหญ่บ้าน
คนหนึ่งราคาหนึ่งหมื่นบาทให้ไปก่อเหตุยิงในสรร
เขาบอกเขาเฝ้าดูพฤติกรรมแล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาก่อเหตุ
เดินลัดป่าย่าเข้ามาหลังห้องพักแล้วก็ยิงผู้ตายตอนนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ค่ะ
ตำรวจ ตามจับตัวอดีตผู้ใหญ่บ้านที่ถูกซัดทอดว่าเป็นผู้จ้างวานนะคะ
เขาก็บอกว่าในสรรน่ะดังแล้วแยกวง
พอผมเกษียณจากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านในสรรก็ตีตัวออกห่าง
คั่วไปสนับสนุนญาติที่ลงสมัครแข่งกับผมผมก็ไม่พอใจ
แต่ผมไม่ได้จ้างวานฆ่าเขา แต่ยอมรับว่าปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์เนี่ยเป็นของเขาเอง
ถามว่ารู้จักกับบอมที่เป็นมือปืนไหมเขาบอกเขารู้จักเพราะเอารถไปซ่อมที่อู่
เที่ยงวันเกิดเหตุบอมมายืมปืนเขาไปปืนของเขา
แต่เขาไม่ได้ก่อเหตุแล้วไม่ได้จ้างวานด้วยบอมมายืมปืนเข้าไป
เขาก็ให้ไปแต่ก็ไม่รู้ว่าบอมเอาไปใช้ทำอะไรก่อนที่จะกลับไปที่บ้าน
ในสรรผู้ตายเนี่ยเอาจริงก็เป็นเครือญาติกันนี่แหละเพราะว่าเป็นคนในหมู่บ้าน
บอมก็ยังคงให้การยืนยันย้ำกับตำรวจว่าผมถูกอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้จ้างวานมาจริงๆด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาท
และอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็เป็นคนเอาปืนมาให้เองพร้อมกระสุนสองนัด แต่วันเกิดเหตุผมไปซื้อเพิ่มอีกหนึ่งนัด
พอก่อเหตุเสร็จแล้วก็เอาปืนไปซ่อนที่โรงโม่ปูนหลังบ้านเช่าที่อำเภอเมืองชายภูมิ
เอาเสื้อผ้าไปเผาทำลายหน้าอู่ซ่อมรถที่เคยทำงานกำลังจะวางแผนหลบหนีเข้ากรุงเทพอยู่แล้ว
พร้อมกับอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนั้นแหละ แต่ตำรวจมาจับได้ซะก่อน
แล้วตำรวจก็คุมตัวในบอมไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพตามจุดต่างๆนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าเป็นจุดที่อดีตผู้ใหญ่บ้านโทรมาชี้เป้า
ตอนที่ไปเจอผู้ตายที่ร้านอาหารตามสั่งพาไปชี้จุดส่งมอบปืน
ชี้จุดเกิดเหตุไปชี้จุดเอาปืนไปซ่อนแล้วก็จุดเผาเสื้อผ้าค่ะ
ได้คุยกับช่างคนหนึ่งเป็นอดีตเพื่อนร่วมงานที่อู่ซ่อมรถกับในบอมนะคะ
บอมก็ไปแล้วอยู่อยู่บอมก็เอาปืนกับกระสุนมาโชว์บอกเนี่ย
เดี๋ยวจะไปรับจ้างฆ่าคนก็ยังคิดว่า
พูดเล่นยังขำกันอยู่เลยไม่คิดว่าบอมเอาจริงค่ะ
ส่วนงานศพผู้ตายวันนี้นะคะพอพ่อแม่ของผู้ตายรู้ข่าว

ตอนที่อดีตผู้ใหญ่บ้านคนนั้นที่จ้างวานฆ่าลูกแม่คนนั้นน่ะ ลงเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน แม่นี่แหละ เป็นคนไปช่วยหาเสียงอะ ไม่คิดเลยว่าจะเนรคุณกันแบบนี้ ส่วนลูกชายคนตายก็บอกนะคะว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย อดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็ไม่ได้สะทกสะท้านเลย
เมื่อเช้าเมื่อวานเนี่ยมาร่วมงานศพด้วยทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อยากให้ตำรวจช่วยดำเนินคดีแบบตรงไปตรงมาที่สุด
ก็อยากถามว่าเป็นอะไรมีเรื่องอะไรกัน
ถึงต้องมีการจ้างวานฆ่าถึงขนาดนี้
ใช่ครับทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลย
ใช่ครับไม่มีเรื่องไม่มีอะไรกันเลย
ถึงมีเรื่องแค้นกันอะไรหรือเปล่าถึงต้องมีการจ้างวานฆ่าถึงขนาด
ต้องนำจ้างคนมานำฆ่านำอะไรขนาดนี้ใช่ครับ
คือมันเหมือนกับว่ามันเหมือนเป็นเรื่องใหญ่โตใช่ไหม ใช่ครับผม
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหาทั้งอดีตผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ในบอมมือปืนนะคะ
ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
เป็นผู้ใช้และร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียน
และข้อหาพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ
ก็คุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดชายภูมิเรียบร้อยแล้วนะคะ